ไปดูเหตุการณ์ที่ได้เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรก
เรื่องของรปภที่มีเรื่องทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็เอามีดแทงภรรยาเสียชีวิต
หลังจากนั้นเอามีดเนี่ยค่ะแทงตัวเอง
สุดท้ายเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

นี่เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจสพราชกรูดที่ระนองไประงับเหตุค่ะ
คือมีคนแจ้งบอกตรงนี้มีคนทำร้ายกัน

ตอนที่ไปถึงเนี่ยจะเห็นผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ
แล้วก็จะมีผู้ชายคนนึงนะคะรูปร่างอ้วนถอดเสื้อ
กำลังคุ้มคลั่งเลยค่ะเอามีดปลายแหลม

ตอนแรกเขาบอกเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่กล้าเข้าไป
ได้แต่คุยให้มีความรู้สึกผ่อนคลาย

สุดท้ายเอามีดปลายแหลมปักเข้ากลางอกแบบนี้ค่ะ
คือนักข่าวบอกมีดเนี่ยเกือบมิดด้ามเลย
คือเขาปักลงไปแบบเต็มแรงนะคะ
ก็เลยตำรวจเลยต้องเข้าไปล็อกตัวค่ะ
เพราะกลัวว่าปล่อยไว้อาจจะเสียชีวิตได้
แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตที่อยู่ข้างเนี่ยก็คาดว่า
คงจะโดนมีดแทงจนเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยยังคุ้มคลั่งแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ

พอจะสรุปเรื่องราวได้ว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายประวิบุญวิชิตค่ะอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้เสียชีวิตคือภรรยาของเขานางสมใจบุญวิชิตค่ะ
นะคะสามีเนี่ยก็คือเป็น
มีอาชีพเป็นรอปภสนามบินจังหวัดระยอง
แล้วทราบว่าที่ผ่านมาทั้งสองคนก็ทะเลาะกันบ่อย
จนกระทั่งเกิดเหตุขึ้นนะคะซึ่งก็ไม่แน่ใจ
ยังไม่ฟันทงว่าเป็นเรื่องหึงห่วงหรือเปล่านะคะ
ต้องรอสอบปากคำผู้ก่อเหตุก่อนหลังอาการดีขึ้น

ส่วนร่างภรรยาก็นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลระนองชนะสูตรต่อไป